ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านเขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านทีมข่าวของเรานะฮะ
ไทยรัฐทีวีนะครับให้เป็นสื่อกลางประสานความช่วยเหลือมาช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อย
อยู่ที่สุราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอายุเยอะแล้วล่ะ นะ ค่ะ
อยู่กับสามีแล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกชายที่พิการกับหลานที่พิการอีกนะครับ
ผู้ที่เป็นภรรยาคือนางยุภาจันแสงอายุหกสิบหกปีนะครับ สามีชื่อนายวิมลจันแสงอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านวังหลุมพีตำบลตลาดชายาอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานีนี่เห็นไหมฮะ
สามีก็ขาพิการ นะครับ ดูฮะหลานตัวนิดเดียวก็พิการ นะครับ
วอนขอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะฮะหรือว่าผู้ที่มีกำลังจะช่วยเหลือกันนะครับ
ทางทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูนะครับได้พบกับทาง นายวิโรจน์จันแสงอายุสามสิบเก้าที่เป็นลูกชายนะครับ
เด็กหญิงชะนันนันอายุสิบสี่ เด็กหญิงธนพรอายุสิบสามและเด็กหญิงศรีสุดาอายุสองขวบนะครับ
ซึ่งน้องธนพรและน้องศรีสุดาเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ยุภาบอกว่าครอบครัวเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหกคนนะครับ
นอกจากตัวเธอแล้วนะครับก็มีสามีมีลูกชายหนึ่งคนซึ่งลูกชายมีลูกอีกสามคนนะครับ
ก่อนนั้นนี่ครอบครัวก็มีฐานะปานกลางลูกชายเป็นเสาหลักของบ้าน
มีรายได้จากการตัดปามแล้วก็รับจ้างทั่วไป แต่สุดท้ายลูกชายเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุจากการเหยียบหอยเม่น
แล้วไม่ได้ไปรักษาทันที นี่ลูกชายนะอันนี้ขออภัยนี่คือลูกชายนะฮะ อ่า
เสื้อดำเนี่ยฮะคือไปเหยียบหอยเม่นแล้วซึ่งมันมีพิษอะอืม
ไม่ได้ไปรับการรักษาทันทีนะครับทีเนี้ยกว่าจะไปมันก็ไม่ทันแล้วนะฮะ
ต้องถูกตัดขาสองข้าง แล้วลูกสะพ้ายก็ทิ้งไป นะฮะ
เธอกับสามีก็เลยต้องดูแลลูกชายกับหลานซึ่งปัจจุบันนี้เธอก็แทบจะออกไปทำงานแทบไม่ได้นะฮะ
รายได้หลักก็คือบัตรสวัสดิการผู้สูงอายุของเธอกับสามี
แล้วก็บัตรคนพิการของหลานนะเพื่อเอามาใช้จ่ายกันในบ้าน
มีเพื่อนบ้านที่คอยเมตตายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบ้าง
เพราะเธอต้องใช้เงินในการพาลูกชายไปล้างแผลไปดูแลเรื่องอาหารการกินของหลานอีกนะครับ
บางวันแทบไม่มีเงินใช้เลยนะฮะวันไหนไม่มีเงินก็นี่แหละฮะ
ต้องไปเอากล้วยน้ำว้านะสุกนะฮะเอามาบดเอามาป้อนให้หลานกินแทน
ป้าอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าป้าก็ลำบาก
ล้านก็พิการสองคนแล้วพอก็มาโทษตัดค่าแล้ว
ไปพาโลไปหาหมอแต่ละที่ค่าใช้จ่าย
ก็หมา ซึ่งเขา ไม่ไปพอกับรายได้รายได้ก็น้อย
จังหวัดนะฮะตอนนี้ทราบข่าวทราบเรื่องแล้วนะครับ
หลังจากที่เราได้ประสานไปนะครับ
ทางนางสาวชนลดาชนะศรีรัตนกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดสุราชธานี ลงพื้นที่มาตรวจสอบครอบครัวนี้นะครับ
พร้อมกับบอกว่าหน่วยงานในพื้นที่ได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวจะทำเรื่องบัตรประจำตัวคนพิการให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าเขาก็มีผู้ที่อยู่ในภาวะพิการอยู่หลายคนนะฮะ
จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้พิการ
ผู้ชราก็จะทำเรื่องของบัตรคนชรานะครับ
เด็กที่อายุสองขวบนะครับทางเทศบาลตะบนตลาดชายาออกใบรับรองแพทย์ให้แล้ว

นี่ฮะวันนี้ก็มาช่วยเหลือกันนะครับ
พ่อของเด็กที่ถูกตัดขานะฮะ
เดี๋ยวจะช่วยเหลือหาทางเยียวยาให้เข้มแข็ง
นี่ข้างซ้ายข้างหนึ่งนี่ฮะข้างซ้ายข้างหนึ่งนี่ฮะ
ซึ่งพอแข็งแรงแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะ
เดี๋ยวจะช่วยเรื่องของขาทงขาเทียม
เพื่อจะได้ไปหางานทำให้เหมาะกับสภาพร่างกายได้
จะได้เป็นการดูแลระยะยาวด้วยนะฮะ
สำหรับการช่วยเหลือกันเองในครอบครัวและทางเทศบาลก็จะดูแลให้ตลอดนะครับ
จะหาทางเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนี้นะฮะ
ท่านที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ในเบื้องต้นนะครับ
ทางครอบครัวของนางยุพินนะครับ
แล้วก็นายวิมลจันแสงอายุหกสิบเจ็ดปี
หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอนะฮะป้าแดงนะฮะ
ก็โทรไปสอบถามได้นะครับ
เดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวของเราย้ำกับป้าแดง
ว่าระวังพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยจะช่วยเหลือกันมันก็ระแวดระวังไปหมดนะ
ใช่ค่ะเราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้แบบนี้ไง
หลายคนก็กังวลใจว่าจะมีแบบมิจฉาชีพโทรไปหาแกหรือเปล่า
แต่ก็ต้องย้ำย้ำกับป้าแดงไว้แล้วว่าระวัง
ระวังแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มีอะไรก็ติดต่อประสานผ่านทางพมจังหวัดก็ได้นะฮะ
สุราธานี คือมีลูกชายคนหนึ่งลูกชายก็ต้องตัดขาไปข้างหนึ่ง
ลูกชายมีลูกอีกสามคนก็ พิการไปสองคน นี่ฮะนี่คนเล็กสุดก็มีอาการพิการนะฮะ ค่ะ